เมื่อวานนี้เขาก็มีการตั้งกรุ๊ปกัน
เอิญฉันประชุมเสร็จตีหนึ่งไม่ได้เข้าไปกับเขา
นะครับก็มีอีนี่มันแซ่บ
โดยมีพิธีกรชื่อดัง

แล้วก็มีบุ๋มปนัดดาวงปู่ดีรวมไปถึงทนายนิด้าเนี่ย
กรุ๊ปนี้หนิงปณิตารู้สึกมีหนิงปณิตาสารแหน่อยู่ด้วย

ไม่ใช่ค่ะคุณปุ๊กก็คือตอนนี้อยู่เมืองนอก
ไปทำธุรกิจเป็นแบบอารมณ์แบบเศรษฐีนีอะ
เป็นเศรษฐินีซึ่งเป็นคนไฟ่กับคุณบุ๋ม
แล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าเป็นคนรู้เรื่องในอดีตเมื่ออารมณ์แบบเมื่อสิบปีที่แล้ว
เขาก็รู้เกี่ยวกับคุณอาบีเกี่ยวกับคุณจักรจันทร์นั่นแหละ
อืมปรากฏว่าคุณปุ๊กเนี่ยบอกว่าเขาออกมาปกป้องจักรจันทร์ฮะ
เพราะอะไรเพราะบอกว่าจากที่เคยเจอกันเนี่ยพบว่าจักรจันทร์เนี่ยเป็นคนที่จิตใจดี
มีเมตตาไอ้จันเป็นคนที่ชอบทำบุญทำกุศลอันนี้พูดจริงก็จริง

คือไอ้จันทร์อะ ถ้าสมมุติจะใครรู้จักมันจริงอะ
คือมันจะเป็นเด็กเออที่ซ้ำไปบ้าบ่ออะ

เรื่องแบบสัตว์เลี้ยงนี่คือเขาอุปถัมภ์ตลอดนะเลี้ยง แมว ใช่ แมวเมอ

คือเขาบอกว่าจันจริงแล้วในฐานะที่รู้จักก็ถือว่าสนิทไหม

ก็บอกเลยว่ามันไม่ควรจะมาเจออะไรแบบนี้นะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าซึ่งหนุ่มมั่นใจว่าตานไม่มีตัวตน
นั่นคือคุณหนุ่มกัญชัยเขามั่นใจมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าคุณตาเนี่ยไม่มีตัวตน
โดยประเมินว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีเป็นไปได้สามทาง
ว่าทางแรกเนี่ยอาจจะมีคนปั่น ปั่นปั่นปั่นปั่นปั่นปั่นปั่นนะฮะ
แล้วก็เพราะว่ามีคนปั่นซีเพราะว่าซีเนี่ยบอกว่ามีคนส่งสลิปนะฮะ
มีส่งสลิปอีกคลิปนะขอโทษจริงเชื่อไหมเพิ่งมาถึงรายการเนี่ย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
บุ๋มว่ายังไง โอเค คลิปก่อน ดูคลิปก่อนดูคลิปก่อน
พักหายใจว่ามันเกิดเกิดอะไรขึ้นนะคะ
มันได้ยินเสียงเสียงสั่นเครือของจักรจันทร์แล้วมันทำให้ผมแบบ ผมไปไม่เป็นเลยอะ
แล้วกลายเป็นว่าเสียงร้องไห้ของน้องอะมันติดหูผมจนถึงเช้า
จนเรารู้สึกแบบแย่ แย่กับ การนำเสนอข่าวของเราที่มันทำให้ น้องเสียใจมากขนาดนี้
แต่เราก็มานั่งนึกนะไม่เสียใจเลยที่ที่คือไม่ใช่ไม่เสียใจเลยไม่
ไม่อะไรเลยกับน้องเลยเพราะว่าหมายถึงว่าไม่โทษน้องไม่อะไรน้องเลย
เพราะเราทำตัวเราเองเพราะว่าเราเราเป็นคนอ่านข่าวเขาจริง
แล้วเราก็รู้สึกผิดจริงๆเราอยากรับผิดชอบตรงนี้จริงๆก็เลยโพสต์ประมาณตีสาม ไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ด้วยความที่มันความรู้สึกมันตลกไปหมดเลยมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้
ก็คุยกับทางรายการบอกพี่ขอขอโทษน้องผ่านทางรายการเพราะว่าเราถือว่าเราได้อ่านข่าวน้องผ่านหน้ารายการ
ความรู้สึกหนึ่ง เจ็บ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างอาบีเนี่ยรู้จักกันมาเกือบยี่สิบปี
มันไม่นึกหรอกว่าใครคนหนึ่งมันจะทำเรา มันจะ ที่เขาเรียกกันแกล้งอะนะ มันจะทำกันขนาดเนี้ย
ส่งข้อความมาแบบ เยอะมากแต่บุ๋มอยากจะบอกว่าถ้าไปย้อนดูดีๆวันจันทร์เราพูดถึงกรณีน้องก็จริง
แต่ ผมบอกแล้วนะว่าไม่ให้โพสต์เขียนชื่อน้อง เพราะว่ายังไม่มีใครรู้ความจริงอะไรเลย
วันอังคารหนูไม่ได้จัดรายการ แต่น้องได้มีการให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าว
หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรอาบีส่งอะไรข้อความอะไรมาหรือทีมคนไหนส่งอะไรมา
บุ๋มไม่มีเอามาพูดเลยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่า คำที่ออกจากปากน้องคือที่สุด
สรุปแล้วโอเคแล้วพร้อมแล้วตอนนี้คือขอไล่เลี่ยงมาอย่างนี้
เมื่อวานหลายคนก็มีการพูดถึงไอ้คดีจักรจันทร์โลกสองใบโลกสามใบ
ซึ่งคุณหนุ่มเขาก็ยืนยันในข่าวใส่ไข่นั่นแหละว่าเอาจริงแล้วคนที่ชื่อตานไม่มีตัวตนหรอก
มีแต่ปรากฏว่าเหมือนบุ๋มปนัดดาบอกเฮ้ยฉันก็มีข้อมูลนะ
ข้อมูลที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้ด้วยว่าคนที่ชื่อตานมีตัวตน
เพราะวันนั้นฉันอยู่ในคลับเฮาส์ฉันอาบน้ำไปแล้วก็ฟังพวกเขาไป
ใช่ไหมซาร่า คือมันไม่ยอมให้ฉันออกไง
ทุกคนก็จะแบบแต่ตัวเองไม่ชอบแบบว่าฟังข่าว รักเลิกไง
อันนี้พูดตรงนะก็ปรากฏว่า ไม่มีตัวตนจริง จนตอนนี้คือไม่มี ไม่มี
ซึ่งวันนี้คุณบุ๋มเขาออกมาพูดว่าไม่มีตัวตนเพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีสองสเต็ปอย่างนี้
สเต็ปแรกก็บอกเป็นนักร้องลูกทุ่งซึ่งวันนี้คุณหนุ่มกัญชัยเขาออกมาออกรายการของเขาแล้ว
นกระแสนะฮะว่าเอานักร้องลูกทุ่งคนนั้นมารู้สึกยังไงที่เอามีภาพ
รู้สึกสเต็ปที่สองมีอีกสเต็ปที่สองไปเอานางแบบขายครีมมาอีกบอกว่าเป็นตาน
มันก็เลยเป็นเรื่องไปแล้วว่าเฮ้ยมันโป๊ะแตกแน่นอน
พูดเกี่ยวกับเรื่องดราม่าจักรจันทร์นะแล้วก็มีคนออกมาปกป้องจักรจันทร์แล้วกัน
เพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้จักอาจารย์ดีนะฮะพบกับจักรจันทร์จริงแต่ตัวเองก็รู้จักกับจักรจันทร์ว่า
เด็กที่แบบว่าเข้าวัดเข้าวัดมีจิตใจธรรมะธรรโมมีเมตตานางเป็นคนน่ารักอยู่แล้วก็คือเอาง่าย
ว่าเรื่องนี้มันจะต้องมีคนปั่นอยู่ด้านหลังนะส่งภาพคือเอาง่ายๆเหมือนสร้างละครอะเม
ละครชื่อตาลซ่านว่าโอ้โหเออเนื่องจากโอเคล่ะคนที่แต่งงานกับจักรจันทร์คุณอะไรนะ คุณเคคุณเคจะแต่งงานปุ๊บเขาเคยแต่งงานแต่งงานมาแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วก็จริงๆแต่เขาหย่าร้างไปแล้ว ก็ไป ขุดแบบว่าเฮ้ยคุณเคเนี่ยมีโลกสองใบมีแฟนชื่อตรงชื่อตาลตาลเป็นแอร์โฮสส่งโฮสเตส นะฮะแล้วก็แต่คุณ เค คุณเค เขาเลิกลาหมด แล้ว อืมง
เรื่องขึ้นมาด้วยความรักแล้วก็เป็นห่วงที่ทางที่ผิด
ถึงขนาดว่าไปเอาเกรสการก้าว กับอะไรนะชื่ออะไรนะนกอุศนี
ด้วยความที่นกอูซานีเกสการเก้าก็เป็นห่วงเพื่อน
ขับรถตู้ไปดึงตัวจักรจันทร์ขึ้นรถเลยค่ะเปิดคลิปให้ฟัง
ปรากฏว่าคลิปโป๊ะแตกอีกน้อง
โป๊ะแตกว่าอ๋อไอ้คนที่ไปอัดคลิปอะก็คือเป็นเสียงแฟนคลับ
แต่ก็ทำให้เห็นว่าเพื่อนสองคนมันเป็นห่วงเพื่อน
เนื่องจากเพื่อนสองคนเชื่อผู้จัดการ
ผู้จัดการก็ส่งคลิปส่งอะไรแม้กระทั่งดาราด้วยกันแหมเกส
การก้าวแม่นกอุศนีก็ยังหลงเชื่อเลย

เพราะว่าเอาจริงนะถ้าวันหนึ่งเป็นเธอโดนอย่างนี้
มีคนมาปั่นฉันฉันก็ต้องดึงเธอขึ้นรถตู้

แม่แต่สติล่ะสติล่ะสติอยู่ตรงไหนคุณแม่
ไม่แต่พวกเขาตอนเธอต้องยอมรับ

บางทีช่วงนี้คุณแม่อาจารย์ลักษณ์เตือนมานะ

หนูก็เตือนคุณแม่สุดท้ายคุณแม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องคุณแม่
ถูกแต่อันนี้คือเพื่อนก็แบบว่าเหมือนเตือนแล้วงอน

คนเราเมื่อก่อนถ่ายละครมันไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่เดือนสองเดือนเหมือนอย่างนี้นะ

นางอยู่กันเป็นปีนะแล้วยิ่งละครช่องเจ็ดอะ

เพราะฉะนั้นก็จะผูกพันกันแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไร

จักรจันทร์ก็เลยเอาแฟนมานั่งฟังคลิปด้วย

มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยอันไหนจริงอันไหนไม่จริง

ถูกต้องไหมแม่บุ๋มปนัดดาก็คงจะได้คลิปมาด้วย

หนุ่มกัญชัยนี่อู้ฉันเห็นไปสืบ
สืบสืบสืบสืบสืบสืบนางสืบสู้
หนุ่มเขาเป็นแบบนี้ แต่ตัวฉันเองอะ
ฉันว่ามันแค่เหมือนบทละครบทเดิม

ใช่มันเป็นแค่ละครรีเมควันนี้พอลล่า
ก็มีคนพูดถึงแล้วพลอยเชอร์มานก็มีคนพูดถึงแล้ว

ไม่มีวันรู้แองจี้ฉันจะให้รถเมย์ดูคนเดียวเพราะรถเมย์ไว้ใจได้

ดูสมาร์ทค่ะแม่ขายสมาร์ทอยู่แม่ขายสมาร์ท

รับรู้นะคุณแม่ นี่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

เมื่อกี้เขาออกมายอมรับเสียใจเหมือนกันนะฮะ
สุดท้ายว่ายอมรับว่าตัวเองโดนหลอกนั่นแหละ
ว่านักข่าวหลายคนก็โดนเช่นกัน
ซึ่งไม่รู้ว่าใครจริงหรือไม่จริงนะ
คุณปุ๊กคุณปุ๊กก็คืออย่างที่แองจี้บอกว่าเขาอยู่เมืองนอกเมืองนา
เขาก็หวังดีเขาบอกเขารู้จักกับยายจันดีเนี่ย
คุณปุ๊กเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าไม่รู้จริงไหมก็ไม่ควรนำเสนอ
คุณปุ๊กย้ำอีกว่าซีจะหยุดอย่างเดียวไม่ได้
แต่ต้องขอโทษด้วยเพื่อเคลียร์ทุกอย่างให้จักรจันทร์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่
ซึ่งหนุ่มก็เห็นด้วยกับคุณปุ๊กก็คือหนุ่มกัญชัยก็เห็นด้วยนั่นแหละ

ก็เข้ามาชี้แจงพร้อมบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลการใช้โทรศัพท์

จากนั้นคุณหนุ่มก็ได้ต่อสายหาจักรจันทร์
ซึ่งจักรจันทร์ก็พูดเสียงเคลือเลยว่า
ฉันเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะแต่งงาน นะครับ

แล้วก็เป็นคนที่เคยผิดหวังกับความรักมาแล้วนะ
แต่วันนี้เรื่องนี้กลับไปอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของชีวิตจันทร์
พอใครเสิร์ชชื่อจักรจันทร์ก็จะมีเรื่องนี้ขึ้นมาทันทีก็ถูกจริง
อย่างน้อยก็ทำให้คนเนี่ยก็ควรจะออกมาขอโทษบ้าง
ขณะเดียวกันชาวเน็ตก็ไปไล่ขุดเรื่องราวเก่านะครับ

ก็คือทุกวันนี้อย่างที่บอกเมื่อวานคุณ

ถึงเวลาเรากล้าแฉเขาวันหนึ่งเขาก็ต้องแฉคุณกลับได้นะ
เอ้าแม่เป็นคนดีแม่กลัวอะไรล่ะ
ก็ใช่ไงเขาก็พูดว่าทุกวันนี้สังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว
คือเราแฉปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็ต้องแฉเรากลับได้

อีบ้ามูก็คงไม่ได้
แม่จะมีเรื่องอะไรเพราะว่าเรื่องที่คุณแม่จะน่ากลัวคือเรื่องผู้ชาย
กระตันยูไม่กระตันยูอยู่แล้วไม่ว่าคุณย่าอายายหยวนต่าง

ไม่มีเรื่องผู้ชายคุณแม่กลัวอะไรเพราะคุณแม่เอาไปพูดในมาดามฟินหมดแล้ว

หมดแล้วเอ้าเขาบอกว่าหนึ่งในเรื่องก็คือพอลล่า

เขาเคยเป็นอดีตผู้จัดการของพอลล่าเทเลอร์
โดยเปิดใจว่าเคยมีอดีตผู้จัดการส่วนตัวคนหนึ่ง

เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีความจริงเลยเธอรู้สึกอึดอัดจึงขอไม่ร่วมงานต่อ

อันนี้คือเขาก็มีการไปขุดแบบว่าบทสัมภาษณ์เก่าของพอลล่าขึ้นมาอะไรอย่างนี้
โกหกทุกเรื่องกีดกันไม่ให้เธอได้เจอกับคนที่รู้ประวัติเขา
ในขณะเดียวกันวันนี้ทางฝั่งของโลกทวิตเตอร์ก็ได้ร้อนระอุไม่แพ้กันครับ
มีการขุดวิรกรรมของอดีตผู้จัดการเมื่อครั้งเคยเป็นผู้จัดการของพลอยเชอร์มาน
พลอยเชอร์มานเนี่ยโดยอ้างว่าพลอยก็เคยไล่ผู้จัดการคนนี้ออกเหมือนกัน

ผู้จัดการคนนี้เป็นผู้จัดการให้พอลล่าด้วย
แล้วก็เอาเรื่องคุณพลอยไปนินทาให้พอลล่าฟัง
ด้านบอลล่าก็ทนพฤติกรรมไม่ไหวเหมือนกันก็เลยออก
กรรมก็เลยมาตกที่จักรจันทร์
แต่เขาอยู่กับพี่จันทร์มาสิบห้าปีแล้วนานมาก
ถ้าเป็นเรื่องจริง เขาอยู่บ้านเดียวกันเมื่อวานนี้เขาก็ส่งที่ฉันพูดในรายการ
ก็คือเมื่อวานเขาก็ส่งให้ส่งไลน์อะเหมือนแบบว่าให้ให้ให้ให้พวกดาราที่เขาสนิทน่ะนึก

เขาก็ คือหมายถึงพยายามจะบอกจะอธิบายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

อาบอกได้แค่มันไม่ใช่แบบนั้น
อาจะเขียนเรื่องราวทั้งหมดทิ้งไว้

วันหนึ่งอาอาจไม่ได้อยู่แล้วเมื่อความจริงเปิดเผย
แต่อานะแต่จะอาจจะมีคนได้อ่านข้อความข้อความจริง
แล้วก็รู้ความจริงบ้างว่าอาทำหรือไม่ได้ทำอะไร

ออกมาขอโทษอ่าออกมาขอโทษว่ายัง
ดูข้อความที่คุณอาบีขึ้นหน่อย

อดีตผู้จัดการส่วนตัวของจักรจันทร์เขาก็ได้โพสต์
ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ว่าอาบีต้องขอโทษจักรจันทร์อคัมซิริแล้วก็เควัฒนา
สำหรับทุกเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ทำให้จักรจันทร์แล้วก็เคเดือดร้อนไม่สบายใจ
ได้รับผลกระทบอย่างมากจากการกระทำของอา

ขอโทษที่เป็นต้นเหตุให้ช่วงเวลาสำคัญของทั้งคู่
กลายเป็นช่วงเวลาที่เลวร้าย
ยืนยันว่าไม่เคยคิดทำลายน้อง
ทำไปเพราะเป็นห่วงมากเกินไปนะครับ
จนทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดขอโทษจากใจจริง
ขอโทษอ้ำนันทิยาที่ความเข้าใจผิดและคาดเคลื่อนของอา
เขาก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนเอารูปของอ้ำนันทิยานักร้องลูกทุ่งมาคนใส่

นะฮะเพราะว่าเป็นความเข้าใจผิดของอานะฮะ
ก่อให้เกิดความเสียหายทุกครั้ง

ต้องขอโทษครอบครัวคุณอ้ำ และทางค่ายเพลงของคุณอ้ำเป็นอย่างมาก
ขอโทษนกอุศนี เพื่อนแท้เพื่อนที่จริงใจที่สุดคนหนึ่งของจันทร์
เชื่อในข้อมูลและเป็นห่วงเพื่อนมาก
ยอมเอาตัวเข้าแลกกับกระแสสังคม
ขอโทษวงการบันเทิงสำหรับทุกเรื่องที่วุ่นวายที่เกิดขึ้น
สุดท้ายบีพร้อมน้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
จากทุกคนที่เคยได้รับผลกระทบและความเสียหายจากเรื่องนี้
ขอโทษอีกครั้งจากใจแล้วก็มีขอโทษทุกคน

ถามในฐานะคนดูข่าวทุกวันแล้วรับผิดชอบยังไงคุณแม่

ฉันจะเอาเรื่อง เดี๋ยวก็จะมีคนฟ้องอะไรกันตามแหละหลังจากที่
เอาเรื่องนี้มันจะไปได้ในหมวดหมู่ไหนเนอะ
ถึงเวลาแต่ก็ไม่หรอกแต่ใจเป็นคนที่จัดจิตใจดี
จะเป็นเรื่องของการฟ้องทางแพ่งเนาะ

ใช่คือเขาเป็นคนใจเย็นมากนะ

คือหนูติดต่อเขาตั้งแต่นอกแต่นู้นแล้วนะ
ตั้งแต่ผ่านผู้จัดการคนนี้
เพื่อเชิญเขามาออกรายการรายการหนึ่งตอนสัมภาษณ์อะ

แต่จริงเรื่องแต่งงานเขาก็มีการเลื่อนมาตั้งหลายรอบ

มาถึงวันนี้ได้เขาก็พยายามมาหลายทีแล้วอะอืม
แต่ถามว่ามันก็ไม่เหนือความคาดหมายว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะ
เพราะว่ามันก็ เราก็รู้กันอยู่แล้ว
พวกเราอ่านข่าวคือฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้ตกใจตื่นตื่นเต้นเลยเพราะ ก็รู้ อยู่แล้ว ไม่ ตกใจตั้งแต่ข่าวอักษรย่อออกมาผู้หญิงโลกสองใบเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอข่าวเงิบแน่นอนผู้ชายมีเมียแล้วเดี๋ยวต้องล้มงานแต่งแต่
ผู้หญิงก็ยังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรยังเดิน

คือเขาก็อยู่แบบ ไม่รู้ว่าฉันยังไงนะแต่ฉันสงสัยนก
คือสมมุติถ้าหนูว่าเป็นพี่สมมุติพี่เป็นผู้จัดการนะ

คนมีเพื่อนสนิทกันแค่ไหนอะไรยังไงเออทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย
ริงนกรู้ข่าวว่าเฮ้ยผู้ชายกำลังแบบมีเธอคิด
ทั้งแชท ทั้ง ตัวตน ไม่ใช่เขาสนิทกันค่ะเชื่อเลย
ไม่ใช่นกคนเดียวอะคนเกสการก้าวก็ยังเชื่อเลย

สมมุติมีคนมากระซิบว่าเห็นแฟนเราอยู่ตรงนั้นกับคนนี้
พุ่งไปเลยอะใช่ไม่ใช่ ยังไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ยังพุ่งไปดูก่อนเลยนะ ใช่ไหมล่ะ
แต่นกมันก็น่าสงสารนะเอาตรง จริง
เอาตรงแต่ในเมื่อถ้าเกิดทำไปแล้วก็ต้องขอโทษแหละ

แต่ก็คือเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเขา
ก็คือเขาเขาสัมภาษณ์กันมาขนาดไหนเข้าใจป่ะ

ที่จริงอันนี้จบไปแล้วเพราะเขาขอทงขอโทษกันแล้ว

สนุก สารแหน่แองจี้ แองจี้